คุณผู้ชมครับสงกรานดุที่ทำให้มีคนเสียชีวิตก็มีเหตุสลดเหตุหนึ่ง
เด็กชายวัย สิบสี่ ปี สาม คน ชวนกันไปเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
แล้วก็เพื่อนเป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนอีกสองคนไปหนึ่งศพนะครับ
เป็นเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตเกิดขึ้นบริเวณกลางแม่น้ำป่าศักดิ์หน้าวัดดงหวาย
ตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
ตำรวจสพท่าช้างพร้อมชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยอายุทยารวมใจเข้าตรวจสอบ
ก่อนที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยกว่า สิบ ชุด
จะลงปูพรมงมค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จึงพบร่างของเด็กชายนวพลทรัพย์จิตอายุ สิบสี่ ปี
สภาพสวมใส่เสื้อคอกลมสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
มีเลือดไหลออกทางจมูกจึงนำร่างขึ้นมาบนฝั่งนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายพร้อมเพื่อนอีกสองคนซึ่งทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นม.
สอง โรงเรียนท่าช้างวิทยาคม
เนื่องจากอากาศร้อนเหลือเกินนะครับ
ก็ไปเล่นน้ำบริเวณท่าน้ำวัดศรีจำปา

ขณะที่ว่ายน้ำอยู่กลางแม่น้ำ
ผู้ตายได้ตะโกนบอกบอกเพื่อนอีกสองคน

เพื่อนอีกสองคนพยายามไหว้ไปช่วยแต่ก็ไม่ทัน
เพราะว่าผู้ตายจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
ด้านของตำรวจจะสอบสวนเด็กทั้งสองคน
อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็รอดชีวิตมาได้
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย

ที่จังหวัดปฐุมธานีต่อไปนะครับ